ไปดูเรื่องราวที่สร้างความฮือหา
ให้พี่น้องชาวจังหวัดตราดนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านที่ตำบลไม้รูด
เขาทำพิธีบวงสวงเทพเจ้า

เกิดปรากฏการณ์ฟ้าเปิด
พระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาซะอย่างนั้น
โอ้โหคุณคะมันก็เลยทำให้ชาวบ้านต่างฮือฮากันไปอย่างมากเลยนะคะ
ที่ตำหนักร่างทรงบ้านไม้รูดตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะ
จัดพิธีไหว้ครูบวงสวงเทพเจ้าขึ้น
และมีการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อสำนักร่างทรง
ก็มีการรำถวายบวงสวงเทพเจ้าแล้วค่ะ
โดยเชื่อกันว่าเป็นหมอ
ซึ่งชาวบ้านจากทั่วสารทิศเนี่ยเขาก็นับถือกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะคะ
เพราะว่าจะช่วยรักษาโรคแล้วด้วยก็ยังช่วยรักษาคนที่เจ็บป่วยจากการถูกผีเข้า
ชาวบ้านเขาก็เริ่มใส่กันบางคนก็มีอาการแปลกระหว่างทำพิธีด้วยนะ

เนี่ยคุณผู้ชมนายอนุสรร่างทรงนะคะบอกว่าตอนที่กำลังจะเริ่มทำพิธีเนี่ย
ก็มีฝนโปรยปลายลงมาพอทำพิธีฝนก็หยุดตกทันที
ฟ้าก็เปิดพระอาทิตย์ก็โผล่ขึ้นมาให้แสงสว่างเจิดจ้า
แบบนี้เลย โอ้แล้วเมื่อสักครู่เห็นไล่รำกันใหญ่เลย โอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นเอ่ออาการประหลาดหรือเปล่า
เชิดเชิดสิงโตด้วยเหรอ จัดเต็มมาค่ะการนี้นะคะก็เป็นการแสดงสิงโตจากเจ้าแม่ทับทิมคลองใหญ่
ไม่ใช่แค่นั้นนะคุณมีการจับโปรยทานของรางวัลด้วย
หม้อหุงข้าวไฟฟ้าพัดลมเตาแก๊สวัตถุมงคลจากท่านเจ้าอาวาสวัดห่วงสม
ก็มีมาแจกกันเพียบประชาชนก็เลยมาร่วมงานกันมากมายกว่าห้าร้อยคน
แล้วคุณเชื่อไหมว่าพอทำพิธีบวงสวงจบนะฝนตกลงมาอีกครั้งหนึ่งอะ
มันเหมือนว่าช่วงทำพิธีฝนหยุดไปพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาก็เป็นสิ่งที่ฮือหาไง
พอทำพิธีจบฝนก็ตกอีกอะแต่ชาวบ้านเขาก็เริ่มใส่ศรัทธามาร่วมพิธีกันอย่างคึกคักนะ
มีของจกของแจกอะไรก็อิ่มบุญอิ่มสุขกันไป
เป็นเรื่องความเชื่อนะครับเข้าวัดก็หวังจะได้บุญ